ปรับปรุงพื้นที่ดินเป็นเจ้าของพื้นที่นะ
ไปเจองูเหลือมสี่ตัวอยู่ในที่ที่เขาขุด
เขาก็เลยไปแจ้งกู้ภัยมาจับแล้วก็มาส่งคืนสู่ธรรมชาติต่อไป
แต่ว่าคือพอเวลามันเจองูเนี่ยมันก็จะมีความแบบ
เอ๊ะมันมีความแบบ ทำไมอะ
เลขที่บ้านอะไรหรือยังไง ทำไมต้องเป็นงูอะ
บางทีเป็นงูเจ้าที่เขาก็จะมาให้โชคให้ลาบไงคุณ

ก็แจ้งกู้ภัยไปกู้ภัยก็มาเป็นกู้ภัยสว่างประทีปศรีมราชาจังหวัดชนบุรี

ไปพบงูเหลือมสี่ตัวเนี่ยย้ำว่าสี่ตัวนะคุณผู้ชม
อยู่ในป่ารกทึบขณะที่เขากำลังเอารถแบ็คโฮลไปเคลียร์พื้นที่
จะปลูกบ้านที่บริเวณนี้ใกล้กับสี่แยกชะคอนะรุดไปตรวจสอบ
พบว่ารถแบ็คโฮลกำลังเคลียร์หน้าดินอยู่ปรับปรุงพื้นที่มันเท่ากัน
คือตอนแรกมันก็เดี๋ยวสูงเดี๋ยวต่ำนะฮะเขาก็ปรับให้มันเท่ากัน
สีเดียวกับดินเลยนะเนี่ยเออเนี่ยก็มีเศษกิ่งไม้มีเศษย่าเต็มไปหมด
พอขุดไปขุดมาโอ้โหสี่ตัวเขากอดกันอยู่ครับนะงูเหลือม
เลื้อยออกมาจากเศษกองกิ่งไม้ย่าต่างก็เลยใช้อุปกรณ์
แล้วก็เตรียมที่จะปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
แต่ว่าเจ้าของบ้านเขาก็ไม่ได้บอกเรื่องของเลขที่บ้านเอาไว้
เพราะยังไม่ได้ปลูกเป็นที่ดินเปล่า

สี่ตัว เออสี่ตัว ฮะ ตรงไหมตรงไหม
ตรงกับที่ฝันไหม ตรงมีตัวหนึ่ง